ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ขอนแก่นนะฮะ
หนุ่มโรงงานคนหนึ่งเขาก็บุกไปอยากจะเคลียร์ใจกับคู่กรณี
เขาบอกเขาไม่พอใจฝ่ายนั้นเนี่ยไปประกาศได้ยังไงว่าจะมาจีบแฟนของเขา
สุดท้ายก็ชกต่อยกันชุลมุนวุ่นวายอีกฝั่งหนึ่งแย่งปืนได้นะฮะ
เพราะว่าฝ่ายที่จะไปเคลียร์เนี่ยเอาปืนไปด้วยก็เลยยิงใส่เข้ากลางหน้าอกฮะ
เสียชีวิตคาที่เลยครับคนที่บุกไปจะไปเคลียร์เขาเนี่ย
โดนเคลียร์ซะเองเหรอคะ ตายเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่หมู่บ้านดงกลางตำบลบ้านต้น
อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นกลางดึกคืนที่ผ่านมาอันนี้เป็นเหตุการณ์เช้าวันนี้นะฮะ
ที่คนก่อเหตุมามอบตัวนะครับตำรวจสพพยืนเนี่ย
ภาพเมื่อคืนนะฮะซ้ายมือนะครับ หลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เจอนายชัชวานผ่านบุตรอายุยี่สิบแปดปีนะเป็นนุ่มโรงงานถูกยิงเสียชีวิตอยู่นะฮะ
กระสุนเนี่ยเข้ากลางหน้าอกสองนัด เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนก่อเหตุมือยิงนี่ฮะ ชื่อสมรักคำนวณศรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
เสื้อสีเหลืองนี่นะฮะหลังจากก่อเหตุก็มามอบตัวกับตำรวจสพพระยืน
โดยมีแฟนสาวเสื้อสีขาวพามามอบตัวนะฮะ หลังจากมามอบตัวเสร็จเจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหานะครับเบื้องต้นคือแจ้งไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เราก็ถาม แฟนของสมรักนะที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นมือยิง
เธอบอกว่าเธอเนี่ยทำงานที่เดียวกับสมรักแต่ทำคนละกะกันนะฮะ
เมื่อคืนนี้ช่วงพักงานพักเวลางานเนี่ยช่วงพักเนี่ยนะฮะ
สมรักเนี่ยเขาออกมาที่อาคารในโรงงานกำลังนั่งอยู่แถวที่นั่ง
ที่เป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ ชัชวานผู้ตายเนี่ยเขามากับเพื่อนอีกคนนึง
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาหามาถึงมาต่อยแฟนของเธอเลยแบบไม่ทันตั้งตัว
แล้วก็มีการชกต่อยกันอย่างอุตลุดชุลมุนวุ่นวาย
ก่อนที่สมรักแฟนของเธอซึ่งตัวเล็กกว่าจะถูกชัชวานผู้ตายเนี่ยขึ้นนั่งคล่อมตัว
แล้วชัชวานเนี่ยชักปืนออกมานะแอบเอาปืนใส่กระเป๋าสะพายข้างมาด้วย
แล้วปืนมันลั่นก่อนหนึ่งนัดตอนนั้นยังไม่โดนใคร
สมรักแฟนนุ่มของเธอก็ออกแรงแย่งมือมาจากแย่งปืนมาจากชัชวานได้
แล้วก็ยิงสวนใส่ชัชวานไปสองนัดกระสุนเข้ากลางหน้าอกพอดี
ชัชวานเนี่ยนอนเสียชีวิตคาที่
ก่อนที่แฟนนุ่มของเธอจะพาเธอขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเอาปืนไปโยนทิ้งข้างทาง
แล้วก็ไปปรึกษากันในครอบครัวก่อนจะตัดสินใจเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจในเช้าวันนี้
นะครับบ้านของผู้ตายนะฮะก็คือนายชัชวานนะครับ
รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะ
คุณแม่นะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีไม่เคย
หาเรื่องใครส่วนใหญ่เขาจะอยู่กับแฟนของเขา
ก่อนเกิดเหตุรู้แค่ว่าลูกชายกับแฟนสาวเนี่ยทะเลาะกัน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาทะเลาะกันบ่อย
เนื่องจากมีหนุ่มที่ทำงานโรงงานเดียวกันเนี่ย
เขามาชอบพอแฟนของลูกชาย
ทำให้มีความไม่พอใจกันเกิดขึ้น
โดยตัวของ นายสมรักที่เป็นคนก่อเหตุเองเนี่ย
ที่มาชอบแฟนของลูกชายก็ชอบไปประกาศว่า
จะแย่งแฟนของชัชวานลูกชายเนี่ยไปครองให้ได้ ค่ะ
จนทำให้ลูกชายเนี่ย ไล่ตามหานะฮะ
แล้วก็ไปเจอตัวเมื่อคืนนี้ก่อนจะเกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
ส่วนปืนที่ลูกชายพกไปด้วยคุณแม่บอกไม่เคยเห็นนะฮะ
เชื่อว่าไม่ใช่ปืนของลูกชายอย่างแน่นอน
ไม่รู้แรกเขาไม่รู้แต่คนอื่นเขาพูด
พอเขามารู้มาเห็นเนี่ยเขาก็เลยนั้น
ไม่มีนะหนูไม่มีเลยลูกแม่ไม่มีไม่มีเลย
เขาเป็นคนดีอยู่นะวันนี้บริษัทเขาก็มา

เพราะว่าเขาบอกว่าเขาบอกแต่ไหนแต่ไรว่าจะเอาให้ได้
จะเอาเมียลูกชายแม่ให้ได้จะเอาให้ได้
เขาก็พูดตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ได้ยินคนอื่นเขาพูดอยู่

อ่าแต่นี่สมรักเองผู้ต้องหาเขาก็มีแฟนใช่ไหม
ค่ะ อ่าผู้ตายเขาก็มีแฟน
แล้วทางฝั่งของเนี่ยเสื้อขาวแฟนของสมรักผู้ต้องหา
บอกว่าเนี่ยสมรักบุกมาชัชวานผู้ตายเนี่ยบุกมาหาสมรัก
เอาปืนมาด้วยนี่ต้องดูตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่คุณแม่ของผู้ตายยืนยันลูกชายเนี่ยไม่มีปืน
เขาก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบให้ความเป็นธรรมกับลูกชายด้วย
เพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถมาพูดอะไรได้

แล้วปืนเนี่ยมายิงใส่กลางหน้าอกลูกชายสองนัดเสียชีวิต
แล้วสมรักนั่นแหละ ที่ไปประกาศว่าจะจีบแฟนของลูกชายแม่ไปเป็นแฟนตัวเองให้ได้
ทั้งที่สมรักก็มีแฟนอยู่แล้ว
นี่มันรักสี่เศร้าหรือยังไงน้องมิ้น
นั่นน่ะสิคะผัวพันงงไปหมดเลย
เรื่องต้นเอาเป็นว่าตัวมือปืนเขาก็มามอบตัวแล้วนะฮะ

สพพระยืนบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุก่อน
เพราะนายสมรักกับแฟนบอกหลังเกิดเหตุก็เอาไปโยนทิ้ง
แล้วที่อ้างว่าผู้ตายเข้ามากับเพื่อนอีกคนนึงเดี๋ยวก็ต้องไปไล่ตามหา
ต้องไปสอบพยานแวดล้อมอีกทีหนึ่ง